ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้ากันหน่อยนะครับ
กรณีที่นายสัญญาลาวิราชอายุสี่สิบหกปีนะ
เขาเป็นชาวอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีหอบหลักฐาน
มาร้องขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด

คือทางคุณสัญญาเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกภรรยาปลอมแปลงเอกสาร
เอาบ้านและกิจการลานมันของเขาเนี่ยไปขายนะฮะ
คือตัวเขาก็มีกิจการอีกอย่างหนึ่งก็คือรถทัวร์นำเที่ยว
เขาก็จะขับรถพาลูกทัวร์ไปเที่ยวนานกลับบ้านที
ไปทีก็ห้าวันเจ็ดวันภรรยาเนี่ยฮะก็จะเป็นคนดูแลเรื่องของกิจการลานมันแล้วก็บ้าน
กลับมาบ้านอีกทีนึงเอ้าบ้านถูกขายไปแล้ว
นี่ กิจการ ลานมันก็ถูก ขายไป แล้วมีคนมาซื้อ ไปแล้วเออก็ว่าให้ฟังตรงๆโลดเรื่องเงิน เขาซื้อ ขายกันให้ เขาไปนำ กันเอง
เข้าบ้านตัวเองไม่ได้ ต้องอาศัยขับรถไปจอดนอนตามปั๊มน้ำมัน
กว่าวันแล้วเป็นอย่างนี้ แล้วก็หอบหลักฐานมาขอความช่วยเหลือจากทางเพจสาย
ต้องรอด คือทางฝั่งฝ่ายหญิงเองเนี่ยคุณสัญญาบอกพอเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็
หญิงสาวที่เขากล่าวถึงเนี่ยภรรยาของเขาเนี่ยซึ่งตอนนี้คืออดีตภรรยาแล้ว
นี่คือผู้หญิงที่เป็นแฟนคนแรก และกลายมาเป็นเมียคนแรกในชีวิตของเขา

คือก่อนหน้านี้เขาก็ทำงานหาเงินทำธุรกิจต่างคนเดียวต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก
เพราะที่บ้านไม่ได้ร่ำรวยอะไรจนมีกิจกงกิจการอย่างที่เล่าให้ฟัง
แล้วก็มาเจอกับภรรยาคนนี้คบหาดูใจกัน เมื่อสี่ปีก่อน
แล้วก็ตัดสินใจอยู่กินด้วยกัน ตอนที่เจอกันเนี่ยผู้หญิงคนนี้ประสบปัญหาชีวิต
มีปัญหาทางธุรกิจเคยทำลานมันเหมือนกันเขาก็เข้ามาช่วยให้คำปรึกษาแนะนำดูแล
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจอยู่กินด้วยกันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ที่ผ่านมาเขาเชื่อใจทุกอย่างให้ฝ่ายหญิงดูแลกิจการลานมันดูแลบ้านช่อง
ส่วนตัวเขาก็เช่ารถนะทำทัวร์ขับรถพาลูกทัวร์ไปเที่ยวด้วย
ก็เพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัวให้มีรายได้หลายทาง
สุดท้ายวันหนึ่งกลับมาที่บ้านพบว่าเอ้ามีใครมาอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้
ส่วนเมียเขาหายไป ถามไปถามมาทำให้ทราบว่าเมียเนี่ย
เอาบ้านกับกิจการลานมันขายหมดแล้วในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท
เนื้อที่สี่ไร่ได้ที่อุบลราชธานีนะฮะที่อำเภอศรีเมืองใหม่
โดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลยช่วงที่พาลูกทัวร์ไปทัวร์
กลายเป็นคนไร้บ้านเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ส่งไลน์ไปถามเมีย
บอกขอโทษรู้ว่าทำผิดแต่ไม่มีทางเลือก
เขายืนยันกับ คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ว่าเอกสารทั้งหมดที่เมียเอาบ้านไปขายเอาลานมันไปขายเนี่ยเป็นของปลอมนะครับ
นอกจากสำเนาบัตรประชาชน กับสำเนาทะเบียนบ้าน
ที่เขาเซ็นรับรองเอาไว้อันนี้เป็นของจริง
แต่เขาให้เซ็นว่าเขาเซ็นเอาไว้เนี่ยเพื่อให้ทำธุรกรรมอย่างอื่น
ไม่ใช่เอาบ้านไปขายไม่ใช่เอากิจการลานมันไปขาย
ตอนนี้นอกจากบ้านกับกิจการที่อยากได้คืนแล้ว
ต้องการให้ อดีตภรรยาของเขา ออกมายอมรับผิด

อยู่ครับครับคุยได้ครับคุยได้ อยากคบกันต่ออยู่ไหมพี่ เออคือแก้วที่มันล้าวแล้วมันก็คงจะประสานยากอยู่ครับผม
แต่ก็ให้อภัยเขาเพราะว่าก็คิดถึงคุณงามความดีที่เราเคยทำด้วยกันมานะครับ
อะทีนี้เราก็อยากฟังอีกฝั่งหนึ่งนะฮะว่าตกลงแล้วเอ๊ะมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ

ภรรยาของคุณสัญญานี่ครับเธอก็รับสายนะแต่ร้องไห้
คือเธอบอกเธอยังไม่ขอชี้แจงรายละเอียดอะไรทั้งสิ้น
แต่ยืนยันได้แค่ว่าสิ่งที่นายสัญญาพูดมาไม่เป็นความจริง
บอกไว้แค่นี้นะครับถ้าอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ

คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่า
คนที่มาซื้อบ้านซื้อกิจการลานมันของคุณสัญญานะ
คงต้องไปฟ้องร้องเอาผิด กับอดีตภรรยาของคุณสัญญาเขา
เพราะเอาหลักฐานต่างเนี่ยไปปลอมแล้วก็ไปขายบ้านขายกิจการของเขา
ทั้งทั้งที่เจ้าของตัวจริงเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลย บ้านเขา ส่วนคนที่มาซื้อใหม่เนี่ย ซึ่งซื้อแล้วสัญญามัน เอกสารเขาก็ยืน
ว่ามันมีการปลอมลายมือชื่อเขาทุกอย่างนะ
คนที่มาซื้อเนี่ยคุณก็ต้องควรมีมโนสำนึก
ไม่ใช่จะยืนยันว่าก็กูซื้อแล้วกูก็จะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้
ส่วนเจ้าของบ้านเจ้าของกรรมสิทธิ์ไปนอนข้างถนน
แบบนี้มันไม่ถูกต้องพี่คุยกับท่านผู้กำกับ
เดี๋ยวท่านภูมิกับเนี่ยอยากให้คุณลุงกลับไปแล้วก็ไปพูดคุยเจรจา
สิ่งแรกเลยเนี่ยเจ้าของบ้านเขาต้องมีสิทธิ์กลับไปอยู่ในบ้านเขา
คือคุณสัญญาบอกจะกลับได้ยังไงตอนนี้
ใครก็ไม่รู้มาอยู่ในบ้านบอกเป็นเจ้าของใหม่
ซื้อมาล้านสอง วันนั้นก็มาเจอนี่ มาถึงเนี่ยฮะ เขาก็งงเลยคุณ
บอกมาถึงบ้านตัวเองลานมันของตัวเอง เจอใครต่อใครก็ไม่รู้
เขาบอกเขาซื้อแล้วล้านสอง ส่วน ภรรยาของคุณสัญญาหายไป
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับแม่จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ
เจ้าของลานมันคนใหม่เหรอ
ก็ได้อะเพราะว่าซื้อไปแล้วเนอะ

นี่คุณสุรพฤษคุณธนปิยกุล
คุณสุรพฤษวันนี้บอกผมขอเปิดหน้าพร้อมกับหลักฐานต่างสู้เลย
ในมุมของผมเนี่ย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แปด หมู่สิบเอ็ด ตำบล นาคำ นะครับเอ็มเอ็นจี ได้ขอซื้อที่ดินกับกิจการลานมันจากผู้หญิงคนที่บอกว่าเป็นเมียของคุณสัญญานะ
ในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท
พอตรวจสอบหลักฐานต่างมันก็คือชื่อสัญญาลาวิราชนี่แหละ
แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าแยกทางกันแล้ว
แต่มีสัญญาซื้อขายลานมันระหว่างผู้หญิงคนนี้กับนายสัญญามาแสดง
สามเจ็ดแปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนาคำอำเภอ เอ็นเอ็มพี ศูนย์ห้าเก้า มิเตอร์ ไฟฟ้า เขาก็เลย ตกลง ซื้อต่ออีกทีนึงเหมือนกับผู้หญิงคนนี้บอกว่าซื้อมาจากนายสัญญาเรียบร้อย ค่ะ
ก็แบ่งจ่ายสองงวดนะหนึ่งล้านสองแสนบาทเนี่ยงวดแรกเจ็ดแสนบาทจ่ายไปแล้ว
เหลืออีกงวดหนึ่งห้าแสนบาทนัดจ่ายเงินกันสิบห้าเมษายน
จากนั้นก็เอาเอกสารไปยื่นกับสำนักทะเบียนอำเภอ เพื่อขอเป็นเจ้าบ้านจดทะเบียนพาณิชย์
แล้วก็มาดำเนินกิจการทุกอย่างผ่านขั้นตอนเอกสารจากทางราชการทั้งหมด
เพราะฉะนั้นผมก็มีชื่อเป็นเจ้าของไง อย่างถูกต้องใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เขา บอก เขางงมาก อยู่ดีๆคุณสัญญาออกมาโวยวายอะไรยังไง คุยครับแกก็ว่าจริง นายสัญญา ก็มีอะไร
แล้วมาสั่งให้ผมเนี่ยออกจากพื้นที่ภายในหนึ่งสัปดาห์ไม่อย่างนั้นมืดแน่
ผมก็ไม่เข้าใจว่านี่คืออะไรข่มขู่หรือเปล่า
ผมเลยไปแจ้งความข้อหาบุกรุกเอาไว้แล้วก็เอาหลักฐานเอกสารต่างที่ผมซื้อขาย
เปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่ออย่างถูกต้องไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนสพศรีเมืองใหม่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา วันนั้นเจ้าหน้าที่ก็เชิญทุกฝ่ายมาเจรจาทำข้อตกลงร่วมกันหมดแล้ว
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าคุณสัญญาบอกไม่รู้เรื่อง ถูกอีกฝั่งนึงเอาเอกสารไปปลอมอะไรเอามาขายให้กับคุณสุรพจน์เขา

ผมก็บอกว่าถ้าเอาคืนได้ผมขอแค่ขอเงินคืนที่ผมจ่าย
ไปผมก็จะย้ายออกให้ เขาก็ว่าถ้าอยากได้ไปฟ้องเอาไปตาม
เอาเอง แต่ในเมื่อเขาขายให้ ทางแล้วผมก็เข้ามาเป็นเจ้าของ
ถูกต้องตามกฎหมายมีหลักฐานอยากซื้อขายทุกอย่าง
อก็ขึ้นให้ผมเป็นเจ้าบ้านในวันที่ผมก็จดได้ผมก็เลยไม่
เข้าใจว่า มันยังไงต่อนะ
นี่แหละผมว่าปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ เห็นคุณสุรพจน์ ค่ะ
เขามีเอกสารทางราชการหมดเลยนะ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อจด
ทะเบียนพาณิชย์ขอเป็นเจ้าบ้าน คือถ้าเกิดคุณสัญญาบอกว่า
เอกสารทุกอย่างที่ที่ภรรยาของเขาเอาไปขายต่อเนี่ยเป็น
เอกสารที่ปลอมแปลงขึ้นมา หรือเอา ทะเบียนบ้านเอาบัตรประชาชน
ของเขาที่เขาเซ็นทิ้งเอาไว้เนี่ยเอาไปใช้ในวัตถุประสงค์
ที่เขาไม่ได้ให้เอาไปใช้ อย่างนี้นี่ยุ่งเลยนะ แล้ว อืม ใช่ค่ะ
ความจริงจะขายบ้านจะขายที่ดินเนี่ยถึงขั้นแบบกิจการร้าน
มันด้วยที่ดินตั้งสามสี่ไร่มั้ง
คือเจ้าของตัวจริงเขาเซ็นนี่โอ้โหเซ็นเป็นสิบยี่สิบหน้า
เซ็นหน้าเซ็นหลังด้วยนะคะ เออแล้วแล้วคุณสุรพจน์บอกเนี่ยก็เห็นไหม
ก็ทางราชการยังเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผมให้เลยอะ เพราะฝั่งของผู้หญิงคนนี้เออ
ภรรยาของคุณสัญญาบอกว่าเขามีเอกสารที่คุณสัญญาขายให้ผู้หญิงคนนี้เรียบร้อย
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็มาขายต่อให้ผมนี่ไง โอ้มันต้องไปไล่กันใหม่หมดเลยนะอย่างนี้นะ เอ้า
ต้องย้อนกลับไปทีละขั้นตอนเลยค่ะ แล้วฝั่งของผู้หญิงเนี่ยวันนี้เราโทรไปเนี่ย
เธอยังไม่ได้บอกรายละเอียดแต่เธอร้องไห้อย่างเดียวแล้วบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยที่คุณสัญญาพูดไม่เป็นความจริง อ้าวท่านผู้ชมครับทางแง่มุมของกฎหมายนะครับ
นายเดชากิติวิทยานันท์ นี่เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์บอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะ ถ้ายึดตามที่คุณสัญญา มาร้องขอความช่วยเหลือกับทางเพจสายใหม่ต้องรอด
ถ้าเกิดคุณสัญญาพูดมาเนี่ยจริงทั้งหมดเนี่ย แน่นอนว่าการกระทำของฝ่ายหญิง
ก็คือภรรยาคุณสัญญาถือว่ามีความผิดทางกฎหมาย ไปปลอมแปลงเอกสารเขาเอาที่เอาบ้านเขาไปขาย
ลักษณะนี้เอกสารต่างเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบแบบไหนอย่างไร
แล้วเปลี่ยนชื่อให้กับ เจ้าของคนอื่นแล้วเนี่ย เป็นเจ้าของใหม่อะซึ่งเท่ากับว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นโมฆะหมดเลยนะ กระทำดังกล่าวปลอมความผิดฐานปลอมเอก ชื่อและใช้เอกสารปลอมทนายเดชา การกระทำดังกล่าวของคนที่ปลอมก็จะมีความผิดฐานปลอมเอกสารปลอมลายมือชื่อและ
ใช้เอกสารปลอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหกสิบสี่ และมาตรา สองร้อยหกสิบแปด นะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนะอันนี้ก็คือดูจากเอกสารแล้วคราวนี้ สัญญาซื้อขายซึ่งเกิดจาก การปลอมเอกสารนั้นก็ไม่มีสัญญาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเท่ากับว่าไม่มีการทำนิติกรรมอะไรเลยนะครับ
คือมันต้องไล่หมดแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
เขาซื้อขายแบบไหนระหว่างฝ่ายหญิงกับคุณสัญญา หรือว่าคุณสุรพจน์เจ้าของที่บอกเป็นเจ้าของใหม่อะ ค่ะ
เขาจดทะเบียนพาณิชย์ในเชิงแบบไหน เป็นเจ้าบ้าน หรือเป็นเจ้าของบ้าน ในในทะเบียนบ้านเป็นจะเปลี่ยนชื่อเจ้าบ้าน
หรือเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินใหม่โอ้โหเนี่ยมันมันต้องไปดูอย่างละเอียดหมดแล้วล่ะ